ส่งใครลงบ้างนี่ชื่อออกมาแล้ว ตอนนี้เริ่มเปิดเผยแล้วนะฮะขณะที่คุณหญิงสุดารัตน์ก็ฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์
ถ้าคิดจะเล่นการเมืองอย่าเห็นประชาชนเป็นพลทหารนะครับ

นะฮะเอาไปดูกันหน่อยครับตอนนี้เนี่ยบรรดาทางด้านของนักการเมืองเองเนี่ย
ก็เริ่มมีการออกมาแสดงความคิดเห็นต่อท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนะฮะคือทางด้านของนายพิชัย
นริธภัณฑ์ประธานคณะทำงานเศรษฐกิจภักดิ์ไทยรักษาชาติ
บอกว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์พิจารณาการทำงานและคำพูดของตนเองใหม่
พร้อมตั้งคำถามว่าหากทนแรงกดดันไม่ได้เนี่ย
แล้วจะเป็นนายกอยู่ในระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไร
เช่นเดียวกันกับคุณหญิงสุดรัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทย
บอกว่าที่วันนี้ควงนายชัดชาติ

เอกประยุทธ์ให้ลาออกจากตำแหน่ง
เปิดสนามบางกอกอาริน่าที่หนองจอกนะฮะ

ผู้สมัครได้เพียงสามร้อยสี่สิบหก
คือคนเด่นคนดังเนี่ยเขาวางตัวเอาไว้ที่ขึ้นในบัญชีรายชื่อก็มีร้อยเอกธรรมธรรมทัศน์พรหมเผ่าอยู่ที่พะเยา
นะฮะแล้วก็ทางด้านของนายสุชาติตันเจริญไปลงฉะเชิงเทรานะครับ
ไปถึงทางด้านของนายอนุชานาคาสัยไปลงชัยนาธนะครับ
นายบุญจงวงไตรรัฐไปอยู่ที่โคราช
จะลงแข่งในระบบเขตทั้งหมดเลยนะครับ
เรียกร้องให้หยุดกล่าวหาพักพลังประชารัฐว่าสนับสนุนผลิตการ
เพราะว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงคือประชาธิปไตยเพื่อประชาชน
ไม่ใช่เพื่อใครบางคนเท่านั้นนะครับ หากว่าประเทศ มีผู้นำ ที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ หากว่าประเทศ มีผู้นำ ที่ไม่สามารถ จะสานต่อภารกิจของประเทศต่อ
การฟื้นฟูประเทศที่ผ่านมาในหลายปี
ก็จะเป็นการฟื้นฟูที่ว่างเปล่า
เป็นการฟื้นฟูที่ผลประโยชน์จะไม่ตกต่อประเทศ
ดังนั้นเวลานี้คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด
ผมหวังว่า ท่านนายกประยุทธ์ จะใช้เวลาช่วงนี้
ตัดสินใจเพื่อบ้านเมือง

เรากระจายกำลังกันครับลงสู่สนามเลือกตั้ง

พวกเราจะไปพบกันที่รัฐสภาครับ
โอ้โหเป็นไงฮะยิ่งใหญ่ไหม นะครับอ้าวแต่นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของหลายพักนี่
ตอนนี้เริ่มไปติดป้ายหาเสียงแล้ววันนี้ในกรุงเทพขับรถไปก็เห็นหลาย
หลายพักหลายป้าหลายคนเหมือนกันต่างจังหวัดก็เริ่มติด
แล้วก็มีป้ายของผู้สมัครหลายคนแต่ว่าก็ถูกมือดีไปเอามีดไปกรีดเหมือนกัน
แล้วก็ทำลายเหมือนกันนะฮะก็ต้องมีการนำไปแจ้งความแหละครับ
เอาผิดกับคนทำนะครับทางด้านของนางสาวิชุดาเมคานุวงศ์นะครับ
เป็นผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
ก็ยอมรับเหมือนกันบอกว่าตอนนี้มีเรื่องร้องเรียนไปยังกรกตกรทมแล้ว
เยอะเหมือนกันว่าผู้สมัครที่ติดป้ายไม่ถูกจุด
โดยเฉพาะบริเวณหน้าปากซอยคือคนเขาขับรถเขามองไม่เห็นนะฮะ
บทบังวิสัยทัศน์ในการขับรถกีดขวางการจราจรนะฮะ
สำหรับป้ายหาเสียงในหลายเขตนะก็มีการถูกมือมีด
หลายคนเอามีดไปกรีดทำลายก็มีความผิดนะฮะ
เพราะว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินซึ่งได้มีการสอบสวนเร่งตรวจสอบกันต่อไป
ว่าใครเป็นคนทำ ใช่ค่ะเพราะว่าป้ายหาเสียง
กรกตเขากำหนดชัดไง ขนาดต้องเท่าไหร่ อ่า อืม
ติดได้ตรงไหนยังไงบ้าง ใช่นะคะ ให้ทำให้เหมือนกัน